แงนหน้าสิคะรออะไรนู่นไปอยู่บนหลังคาเหมือนก๊อฟถามอะอยากจะอาบแดดหรือไร
อากาศมันหนาวขออาบแดดหน่อย ตัวเงินตัวทอง
ราชบุรีคุณผู้ชมมันปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคามันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหมันสะดุดตามากเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
กระโดดกระโดดเอาอ้อมกอดพี่เข้าไป
หนูใจเย็นได้ลูกมาเร็ว
โอ้โห อ้วนปัก เออ ใหญ่ไหม อ้วนไหม
นะคะคนนครบานอย่างเราเนี่ยเห็นแล้วก็เออ
ก็บอกแล้วว่าน้องหนาว ค่ะนี่แหละค่ะที่คนราชบุรีบอกว่าทีเด็ดภูทร
ไอ้นี่เปล่าที่มันมาจากคำว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตะกายตึกอะ

มันเป็นชื่อมันนะแต่คนเอามาใช้ไม่ดี
นี่พูดตรงนะคุณผู้ชมผมไม่ได้ไม่ได้หยาบนะ

แต่คนเอาชื่อมันไปใช้ไปเป็นคำเสียหาย
มันก็เลย มีคนไปเปลี่ยนชื่อมันซะ
จริงมันชื่อเฮียครับทางวิทยาศาสตร์ก็ชื่อเฮียครับ
ไม่มันไม่ได้คำหยาบคายอะไรนะ พี่เบิร์ต เออ ใช่
อันนี้นี่คือชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ไม่เป็นไรเรารู้กันว่านี่คือตัวเงินตัวทองแล้วกัน

เป็นนาทีระทึกนะคะเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลเมืองราชบุรีค่ะต้องช่วยกันนะคะ
จับตัวเงินตัวทองนั้นยาวกว่าสองเมตร

อ้าวก๊อฟเลขที่หนึ่งตัวเดียวอะ

เอ้าก็ตัวนี้ก็ตัวเดียวอะ

อ่าคุณแล้วคุณนะ

ที่คุณพูดมันไปตรงกับป้ายทะเบียนรถ

งานมโนนะคะจบเอกมโนค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าดูเหมือนว่ามันไปนอนอาบแดดนะ

เจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าของบ้านเกรงว่า

คือกลัวมันจะไม่ปลอดภัย

ถ้าเกิดว่าคืนปล่อยมันไปอยู่บนหลังคาแบบนั้น
คราวนี้ก็เลยต้องไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันค่ะ
ชาวบ้านเองก็สนอกสนใจนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการจับไม่นาน

รีบขอถ่ายรูปพี่กันเลย
ตัวเงินตัวทองพร้อมกับไปส่องป้ายทะเบียนรถเจ้าหน้าที่

นั่นไงเมื่อกี้คุณบอกว่าไงบ้านเลขที่หนึ่ง

บ้านเนี่ยคุณทะเบียนรถคือสี่หนึ่งหนึ่ง
คุณพิมอักษราฮีรัน รัฐท่านนี้แหละ ค่ะ นั่งอยู่ในบ้าน
อายุสี่สิบสามปีนะคะเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทอง

คือตอนแรกคิดว่าหมาเห่าใบตองแห้ง

ตัวใหญ่สักขนาดนี้ตัวเงินตัวทอง
คุณพี่พิมอักษราก็เลยออกมาดูนะคะ
คือมาดูเนี่ยตอนแรกไม่เห็นอะไร

หมามันก็ยังเฉง้อชะแง้มองขึ้นไปบนหลังคาบ้านเฮาอีก
เหมือนเดิมก็เลยออกไปดูอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เห็นเลยตัวเงินตัวทอง
ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านได้ไงอะ พี่พี่พิมพ์อักษรา ขึ้นยังไงเนาะ
แกก็เลยพยายามที่จะฉีดน้ำไล่นะคะ
แต่ว่ามันยังไม่ยอมลงมาก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
คิดว่าเจ้าตัวนี้อาจจะปีนตามตะแกรงไม้
ขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็หาทางลงไม่ได้ใช่ใช่ พี่พิมอักษราบอกอีกว่า
ตัวเงินตัวทองมันขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน
แกบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอาจจะมีเรื่องดีเข้ามาในชีวิต
เพราะที่บ้านจะเป็นแนวสายมูเตลู
มูเตลูค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับท่อระบายน้ำทิ้งด้วยนะคะ
ก็เลยอาจจะให้ทำตัวเงินตัวทองมาที่บ้านบ่อยครั้งนะคะ
งวดนี้ตั้งใจว่าจะนำเลขทะเบียนรถของเจ้าหน้าที่ไปเสี่ยงโชค
ต้องบอกอีกครั้งไหม สี่หนึ่งหนึ่งห้าอันนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงดิฉันไม่ได้มโนเอาเองนะคะ อ่าก็ได้ก็ได้ ครับ
มันก็ขึ้นหลังคาบ้านขนาดนี้มันก็ต้องเข้าบ้างแหละ ตัวเบ้อเร่อซะขนาดนั้นแหละ ค่ะ